แล้วก็ตอนนี้นิยมจะปั่นกันค่อนข้างมากด้วยนะครับ
โดยเฉพาะความท้าทายการปั่นจักรยานขึ้นดอยสุเทพ
แต่ว่าคลิปเหตุการณ์ที่จะพาคุณผู้ชมไปดูนี้นะครับ
แฝงไปด้วยความหวาดเสียวแล้วก็อันตราย
เพราะชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งปั่นจักรยานขึ้นดอยสุเทพ
ด้วยการปั่นแบบสวนเลนคือปั่นสวนทาง

แล้วก็มีบางส่วนก็เห็นว่ามีขยะตกรายทางด้วย
ไปติดตามคลิปเหตุการณ์นี้กันก่อนครับ
คือเป็นการปั่นจักรยานมาอีกฝั่งหนึ่งของเลนนะครับ
ตรงบริเวณทางโค้งพอดีเลยเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นว่ารถยนต์เนี่ย

เป็นคลิปที่ชาวต่างชาติรวมตัวกันปั่นจักรยาน
จากหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ขึ้นไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร
ระหว่างทางโค้งมีการปั่นสวนเลนอย่างน่าหวาดเสียวครับ
ครับเบรกทันพอดีนะครับ
มีจังหวะหนึ่งที่เกือบเกิดอุบัติเหตุ
กับรถยนต์ที่กำลังขับลงจากดอยสุเทพ
นอกจากนี้ในคลิปก็ยังเห็นได้ว่า
นักปั่นชาวต่างชาติทิ้งขวดน้ำเอาไว้ข้างทางด้วย

ไม่แนะนำให้ใครลอกเลียนแบบเหตุการณ์ในคลิป

และทิมคอยขี่จักรยานยนต์เพื่อดูทางให้ห่างไปประมาณร้อยเมตรนะครับ
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปครับผู้คนในสังคมออนไลน์
แล้วก็ส่วนใหญ่คือไม่เห็นด้วยกับการปั่นจักรยานสวนเลนแบบนี้
อยากให้นักปั่นทุกท่านคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก
ส่วนหนึ่งก็ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยากจะให้เข้ามาช่วยดูแลด้วยนะครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนั้นสอบถามไปยังพันตำรวจโทรัฐพงศ์อุดมศรี
สารวัตรจราจรกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ให้ความเห็นในเรื่องนี้นะครับว่าบริเวณจุดทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพนั้น
ยังไม่มีป้ายประชาสัมพันธ์เรื่องการป้องกันอุบัติเหตุที่เป็นภาษาต่างชาติอย่างชัดเจน
มีเพียงป้ายสัญลักษณ์จราจรทั่วไป
งานราชการต่างในการเข้ามาดูแล
คาดว่าในอนาคตก็จะมีการรณรงค์เรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ